ค่ะ นี่มีคุณผู้ชมส่งเรื่อง ร้องเรียนเข้ามานะครับ
เป็นพฤติกรรมของกลุ่มคนที่ฉวยโอกาส
ไปครองพื้นที่สาธารณะแล้วทำเป็นที่จอดรถ
เรียกเก็บเงินบอกว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐสั่งให้ทำ
ไทยรัฐทีวีก็เลยส่งทีมเฉพาะกิจลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
เราได้มีการบันทึกภาพพฤติกรรมของกลุ่มคน

นี่แหละค่ะเป็นภาพเหตุการณ์

กำลังขู่กันโชคเพื่อเรียกเงินค่าจอดรถ
ทั้งทั้งที่บริเวณนี้เป็นพื้นที่สาธารณะนะคะ
โดยบอกว่าถ้าไม่จ่ายเงินก็ต้องนำรถไปจอดที่อื่น
ภาพนี้ทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐทีวี

ขณะลงพื้นที่ไปตรวจสอบพฤติกรรม
เพราะว่าเราได้รับการร้องเรียนมาจากประชาชนนะคะ
ว่าพื้นที่นี้มีกลุ่มคนเหล่านี้
มีพฤติกรรมแล้วก็เป็นพฤติกรรมที่ระบาด

จากการลงพื้นที่ตรวจสอบของทีมข่าวของเราก็พบว่า
กลุ่มคนที่เรียกเก็บเงินค่าจอดรถในที่สาธารณะ
อ้างว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐบางหน่วยงาน
เข้ามามีส่วนร่วมและคอยให้ความช่วยเหลือกลุ่มคนเหล่านี้
แล้วก็มีการจัดแบ่งพื้นที่ดูแลของแต่ละคน
มีลูกค้าขาประจำเดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมด

ในรายการไทยรัฐเจาะประเด็นคืนนี้ค่ะ